พาไปดูสองสามีภรรยาที่เขาคิดแปลกกันหน่อยนะคะ
คว้ามีดไปปล้นปืนเข้าร้านปืนเลยนะ
เพื่อที่จะไปปล้นปืนนะคะแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วค่ะ
เพราะว่าถูกพนักงานร้านเนี่ยคว้าปืนยิงป้องกันตัว
นอนรอตำรวจไปเลย จ้า คือ จะไปปล้นปืนในร้านปืน
แต่เอามีดไป แล้วเจ้าของร้านเขาจะทำยังไงตอบกลับมาคุณ เออคุณว่ายังไงล่ะ
นั่นน่ะสิเขาก็ยิงสิคะตำรวจสภเมืองเพชรบุรีเข้าตรวจสอบ
ภายในร้านจำหน่ายอาวุธปืนริมถนนราชดำเนินในตำบลคลองกระแชงนะคะ
หลังได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้ายเป็นชายหญิงสองคนเนี่ย
บุกเข้าไปชิงอาวุธปืนแต่ถูกพนักงานประจำร้านยิงสวนกลับมาจนได้รับบาดเจ็บ
ในร้านพบนายสิทธิพงศ์รอดทองวัยยี่สิบหกปีคนร้ายเนี่ยแหละค่ะ
เสื้อลายพรางทหารเนี่ยนะคะ มีบาดแผลถูกยิงอยู่ที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
นอนอยู่ที่พื้น ส่วนอีกคนนึงที่นอนซ้อนกันอยู่เนี่ยนะคะที่ให้ผู้ชายนอนพิงเนี่ยก็คือนางส
เยาวลักษณ์รุ่งไหรันอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จับตัวทั้งคู่นะคะ แล้วก็นำคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไป ตำรวจสอบสวนนายวิรุณเพชรลูกอินวัย สามสิบแปด ปี พนักงานประจำร้าน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นบ่ายสามโมงตรงเมื่อวานนี้
เขาก็เฝ้าร้านอยู่ตามปกตินี่แหละ ปรากฏว่าเห็นคนร้ายเป็นชายหญิงสองคนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าร้าน
ผู้ชายเนี่ยสวมชุดลายพรางแบบทหารใส่หมวกไอ้โม่ง
แล้วก็หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังเข้ามาในร้าน
สะพายกระเป๋าขนาดใหญ่ด้วย ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดว่าเออก็คงจะเป็นทหารเข้ามาดูอาวุธปืนละมั้งก็เลยไม่ได้ทักท้วง
สักพักเดียวค่ะคนร้ายผู้ชายเนี่ยนะวางกระเป๋าบนตู้โชว์อาวุธปืน
แล้วก็ควักมีดดาบสามุไรยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ควักออกมาข่มขู่เลยบอกให้ตัวเขาเนี่ยหยิบอาวุธปืนใส่กระเป๋าให้หมด
นายวิรุณนะคะก็เลยหันไปบอกนายทวีศักดิ์ปิติปฏิมารัฐ
พนักงานอีกคนนึงที่อยู่ด้านหลังบอกให้ระวังตัวนะ
แล้วตัวเขาเองก็พยายามถอยให้ออกไปพ้นระยะของมีดดาบสามุไร
ทีนี้เป็นจังหวะที่นายทวีศักดิ์เนี่ยวิ่งไปที่โต๊ะกะว่าจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจพอดี
คนร้ายก็รีบวิ่งตรงไปหาเลยค่ะแล้วก็คว้าดาบสามุไรในมือนี่แหละ
ฟันไปที่หัวไหล่ของนายทวีศักดิ์
แต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายวิรุณคว้าปืน สิบเอ็ด มอมอมาได้แล้วนะคะ
ก็เลยยิงสวนกลับไปสองนัดโดนคนร้ายบาดเจ็บค่ะ
ผมก็ถามว่ารับอะไรครับ เขาก็ไม่ไม่ไม่ตอบ ผมก็ถามซ้ำอีกทีว่ารับอะไรครับ เขาก็ไม่ตอบ พอไม่ไม่ตอบทีนี้ ผมเห็นแล้วว่าเขาขยับมีด ผมก็เลยถอยแล้ว ผมเห็นท่าไม่ดีแล้ว ผมก็เลยถอย
พอผมถอยเนี่ยเขาคงรู้ว่าผมรู้ตัวแล้วมั้งครับ
เขาเลยชักชักมีด ชักมีดแล้วที่จอมาที่ผม
แล้วเขาพูดว่าเอาปืนใส่ในถุงทั้งหมด

จากนั้นผมก็ถอยอีกทีนี้น้องมันอยู่ข้างผมพอดี
อยู่ที่เก๊ะปืนใกล้เก๊ะปืนมากกว่าผม ผมก็เลยตะโกนว่าหมีปืนในเก๊ะหยิบปืนในเก๊ะเลย
พอผมตะโกนอย่างนี้ น้องอีกคนก็ ฟ้าจะไปฟ้าหยิบปืน
เหมือนเขาจะเห็นว่าไปหยิบอาวุธเขาก็เลยปีไปที่น้องคนนั้นครับฟันก่อน

น้องก็เบี่ยงเอี้ยวตัวหลบแต่จังหวะนั้นก็หยิบปืนได้แล้ว
ครับ ก็เลยยิงส่วนไป
อันนี้คือการเล่าเรื่องของนายวิรุณนะคะ

หลังจากที่นายวิรุณเนี่ยหันมาเตือนบอกระวังนะแล้วก็บอกว่าปืนอยู่ที่โต๊ะ
พอวิ่งไปที่โต๊ะทำงานเพื่อหยิบปืนเนี่ย
คนร้ายก็วิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วนะคะ
แล้วก็เอามีดสมุไรฟันที่หัวไหล่ซ้ายหนึ่งครั้งด้วย
แต่ไม่เข้าค่ะเอาไป
ไปเล่าเรื่องราวกันหน่อยให้เขาฟังฟังเรื่องจากคนนี้หน่อยค่ะ
ผมหยิบปืนขึ้นมาเขาก็ฟันลงมาผมก็เอี้ยวหลบ
แล้วก็พร้อมกับยิงยิงพร้อมกับโดนฟันตรงนี้พอดี
ครับ ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเรายิงถูกเขาไหม
ผมก็คิดว่าน่าจะถูกเพราะว่าผมเล็งไปที่เล็งต่ำ

เราตั้งใจเลยเอาง่ายว่าเราเล็งไปที่ขาลึก
ไม่ได้พยายามเอาถึงกับชีวิตแค่เอาให้เขาหยุด การฟันเรา

ตอนนั้นเขาเป็นไงพอเขาโดนยิงแล้วเป็นไง

เป็นพนักงานร้านขายปืนเนี่ยไม่ได้แค่มายืนรอรับลูกค้าอย่างเดียวนะคะ
เนี่ยเขาบอกเลยบอกเนี่ยเขาตั้งใจเลงกดต่ำคือไม่ได้กะเอาชีวิตแต่คือต้องการคือป้องกันตัวนั่นแหละแล้วให้คนร้ายเนี่ยหยุด
แล้วก็หยุดจริงแหละค่ะลงไปนอนกองเลยค่ะทั้งผัวทั้งเมียค่ะรอตำรวจไปเลยก็ควบคุมตัวกันเอาไว้
แล้วก็แจ้งเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเป็นใครคะ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาดจ้ะแล้วก็แจ้งตำรวจจับตัวได้นะคะ ทั้งสองคนพนักงานอะนะไม่บาดเจ็บแต่อย่างใดเลย ไม่มีรอยเอ่อรอยฟันแบบเวอะหวะนะคะ มีแค่รอยถลอกเอง แล้วก็คมมีด สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
หลังเกิดเหตุตำรวจสภเมืองเพชรบุรีนำนายสิทธิพงศ์ซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ยไปโรงพยาบาลพระจอมเกล้าก็ปรากฏว่ากระสุนเนี่ยถูกกระดูกบริเวณโคนขาซ้ายแตกอาการปลอดภัยค่ะ
สอบปากคำก็รู้มาว่าสาเหตุที่มาปล้นปืนครั้งนี้เนี่ยอยากจะเอาไปล้างแค้นคู่อริที่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันในพื้นที่อำเภอเขาย้อยแหม คว้ามีดมาขโมย ปืน อืมมาปล้น ปืน
คุณจะเหลืออะไรล่ะคะ ระยะในการโจมตีมันก็ต่างกันเห็นอยู่แล้วความไวความเร็วมันก็ต่างกัน จะเอาไปล้างแค้นโอ้
พนักงานสอบสวนก็แจ้งไปสองข้อหาเอ่อแจ้งข้อหาไปทั้งสองคนนะคะ ร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธในเวลากลางวัน
แล้วก็ให้ตำรวจคุมตัวนายสิทธิพงศ์ที่นอนรักษาพยาบาลอย่างเข้มงวด
อาการดีเมื่อไหร่ก็ไปดำเนินคดีกันได้เลยจ้ะ